ลูกและลูกเสียชีวิต ปรากฏว่าพอจะไปติดต่อขอรับศ ครับ

เอาไว้ค่ะ

ขี่ไปไหน
แช่ตู้นี้ตู้นี้เมื่อคืนแช่ตู้นี้ไงแล้วก็รอ

ได้ครับผมเรียกตำรวจแล้ว

ติดมาให้อยู่แล้ว

พยาบาลรอปภเขาอ้าง

พ่อเด็กให้เอาศพเด็กไปประกอบพิธีทางศาสนาให้
พ่อเด็กว่าจ้างนะโรงพยาบาลก็เลยบอกว่า
งั้นเอาศพมาคืนก่อนรอปภก็เลยนำศพเด็กไปคืน
แล้วที่เดินถือถุงพลาสติกค่ะพี่อุ๋ย
นั่นคือศพเด็กอยู่ในถุงก๊อบแป๊บค่ะ ทีแรกเขามาหาไม่เจอ
แล้วก็อยู่ดีก็เดินเอามาคืน เอามาคืนใส่ถุงก๊อบแก๊ปนี่ไงคะ
นี่นี่ที่ฮิ้วถุงไปค่ะ อ่านี่ไงที่เขาตามมาตามหา
นี่ไงเลยเอามาคืนให้อย่างเงี้เหรอ โอ้เอามาคืนแบบนี้
ใส่ถุงพลาสติกมาแบบนี้วันนี้ทีมข่าวของเรา
ไปที่มูลนิธิสยามรมใจปู่อินจุดเชียงคำ
ไปพบกับกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะในธีรพงศ์
เขาเล่าให้ฟังว่าเช้ายี่สิบมิถุนายน
กู้ภัยไปรับศพเด็กเพื่อไปทำพิธีทางศาสนาแต่ไม่เจอ
เจ้าหน้าที่เวรบอกว่าไม่มี
ศพเด็กทารกคนนี้ไม่มีไม่อยู่เพราะตรวจสอบเอกสาร
มีแค่การเซ็นฝากศพเอาไว้หนึ่งคืนแต่ไม่มีลายเซ็นผู้นำศพออกไป
จนเกือบสี่ทุ่มยี่สิบมิถุนายน
กู้ภัยเจอกับรอปภคนในคลิป แล้วก็บอกว่า
มีคนมารับศพเด็กทารกไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วเอาไปได้ยังไงอืม
แล้วไปประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยไปที่ไหนเหมือนรอปภก็อ้ำอึ้งบ่ายเบี่ยงที่จะตอบ
ผมไปส่งเคสตอนช่วงสามทุ่มของวันนั้นสามทุ่มวันนั้นคือผมเจอเขาพอดี
ผมเลยลงไปถามเขาเลย ว่าพี่เอาศพไปไหน
เอาศพเด็กไปไหนไปเผาที่ไหนผมถามเขาแบบนี้
เขาก็อ้ำอึ้งกับผมครับผมบอกเขาว่าผมเช็คหมดแล้ว
พี่ไม่ได้เอาศพไปเผาเช็คป่าช้าแทบทั้งหมดแล้วยังคำ
พี่ไม่ได้ไปเผาพี่เอาศพไปซ่อนไว้ไหนผมบอกอย่างนี้
เขาเอามือเขาโทรหาพวกเขาเลย ว่าอยู่ไหนทำอะไรปุ๊บเขาจะ
วันนั้นเนี่ยไปเจอศพตอนกี่โมงสี่ทุ่มครับสี่ทุ่ม
ศพไม่ได้อยู่ในห้องตู้แช่นะครับศพอยู่ด้านหลัง
ของห้องขยะติดเชื้อ คือกู้ภัยเขาสงสัยอะค่ะ
ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นลักษณะของการหากินกับศพเป็นขบวนการอะไรหรือเปล่า
อยากจะให้โรงพยาบาลหรือตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดได้ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ
โรงพยาบาลเชียงคำที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว

พูดชื่อโรงพยาบาลได้เพราะว่าเราได้เจอกับรองผู้มนุยการโรงพยาบาล
แล้วก็รองผอโรงพยาบาลชี้แจงกับทีมข่าวนะคะ
คือรองผอโรงพยาบาลบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดจากการสื่อสารผิดพลาดค่ะ

คือรอปภเวรบ่ายก็คือคนที่อยู่ในคลิปอะ
รับปากกับพ่อแม่เด็กว่าเดี๋ยวจะจัดการงานศพให้

มารับศพนะ มีค่าใช้จ่าย สองพันห้าร้อย บาท
แต่พ่อแม่ไม่ได้ประสานกับปู่ของเด็ก

แต่พ่อแม่บอกให้รอปภจัดการงานศพให้เด็กเลย
พอปู่มาก็เลยกู้ภัยที่ติดต่อจากปู่มา
ก็เลยไม่เจอ ใช่ต่างฝ่ายต่างจัดการต่างฝ่ายต่างประสาน

ทีนี้ศพเด็กทารกก็ถูกนำมาเพื่อละลายน้ำแข็ง

ก็อาจจะไม่มีใครสังเกตเห็น
โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
หลังจากนี้จะห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่กระทำการอะไรเกี่ยวกับศพอีกเลย

ก็พ่อแม่เด็กบอกให้ทำจริงบอกให้ดำเนินการเกี่ยวกับศพเอง

มันเลยเกิดการประสานที่ผิดพลาดคาดเคลื่อน
โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ไม่ได้ละ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจะไม่ดำเนินการอะไรเกี่ยวกับศพนะคะ
ก็เลยมอบศพเด็กทารกให้กับพ่อแม่เด็กเรียบร้อย
ญาติก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรค่ะถือว่าจบเรื่องแล้วค่ะ
ผอโรงพยาบาลเชียงคำก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้มันชัดสิ้นสงสัยว่าเป็นขบวนการหากินเกี่ยวกับศพไหม
หรือว่าแค่เข้าใจผิดสื่อสารผิดพลาดจริง
ตั้งกรรมการสอบก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวสรุปเรื่องนี้ภายในเจ็ดวันค่ะ
จริงเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเพื่อให้เกิดความกระจ่างแล้วก็ความถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
เจ้าหน้าที่ทั้งส่วนญาติแล้วก็ทั้งส่วน กู้ภัยในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด อ่า